ด้วยความดีที่เขาเคยสร้างไว้
กิริยามารยาทงามที่เขาเคยทำให้ผู้คนพบเห็น
ก็เลยมีคนพอจะช่วยเยียวยาอยู่ได้บ้าง
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเพียงพอ

เห็นบอกคุณแม่ต้องไปกู้เงินด้วยกับคุณยายใช่ไหม
ใช้จ่ายในครอบครัวกู้มาทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ก็เป็นแสนนะคะ
ก็คือถ้าตัดสินใจที่จะให้ใหม่อยู่ต่อ

แล้วใหม่เขานอนอยู่นานไหมครับ
นอนห้องไอซียูหนึ่งเดือนค่ะ
แล้วก็ออกมานอนห้องพักฟื้นอีกหนึ่งเดือนค่ะ

แล้วตั้งแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุมาจนถึงตอนนี้
รวมแล้วใช้เวลาไปเท่าไหร่ล่ะคะคุณแม่
ปีเกือบเก้าเดือนแล้วค่ะ
อยู่โรงพยาบาลแล้วตอนย้ายกลับไปอยู่บ้าน
ก็จะต้องมีการกลับมาหาคุณหมอ

แล้วอย่างนี้มากับเราเนี่ยมาที่รายการของเรายังมีพี่กู้ภัยนะ

ให้พามาแล้วเวลาคุณแม่อยู่กันเองไปหาหมอยังไง
ก็บางครั้งก็มีเพื่อนบ้านค่ะที่เขาสงสาร
แต่ถ้าบางครั้งเขาติดงานติดธุระก็ไปไม่ได้
บางครั้งก็ต้องเลื่อนนัดไปก่อนค่ะ

อันนี้ถามเลยว่าตั้งแต่วันที่ประสบอุบัติเหตุพี่ได้กู้ภัยน้องไหมคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุจะมีอาสาอีกหนึ่งชุดไปไปรับน้อง
งั้นถามนะคะด้วยประสบการณ์กู้ภัยของทั้งคู่นะพี่เต้

เคสนี้ถือว่าหนักอยู่ครับ
ตั้งแต่วันแรกจนปัจจุบันนี้ถือว่าพัฒนาไปเยอะไหมฮะ
เยอะมากครับเมื่อก่อนจะมีท่อที่ลำคอ
ที่ใส่เพราะว่าต้องดูดเสมหะอยู่ตลอดถ้ามีเสมหะเยอะ
ตั้งแต่เห็นน้องแรกเคยเห็นน้องแรกมาก่อนไหมพี่ต้อย
เคยให้ความช่วยเหลือน้องครับ
ค่ะ เวลาน้องจะไปหาหมอเนี่ย
ผมดูตั้งแต่พัฒนาการของน้อง

ปัจจุบันสามารถหยิบจับและใช้เสียงได้
อันนี้ต้องชื่นชมคุณแม่ครับคุณแม่ดูแลดีครับ

ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันอยากให้พี่แอร์นะคะ
คุยกับลูกชายสักนิดนึงค่ะอยากคุยอะไรกับลูกบ้างเชิญค่ะ
ใหม่ครับวันนี้แม่จะทำเพื่อใหม่นะครับ
แม่จะหาทางทำให้ใหม่หาย
แม่จะพยายามทำเพื่อใหม่นะครับ

ถ้าวันนั้นเราไม่สู้ปล่อยตามที่อีกด้านหนึ่ง
ถ้าวันนั้นเราเกิดอ่อนแอมากสิ้นหวังเหลือเกินและหมดกำลังใจ
เราจะไม่มีทางเห็นภาพนี้เลย

นี่คือจิตใจที่เข้มแข็งของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณแม่ค่ะ
สู้จนวินาทีสุดท้ายค่ะ

และวันนี้บนเวทีของเราพี่แอร์จะสู้อีกครั้งหนึ่ง

บนเวทีของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
เราก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลย

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ขอให้เป็นตามที่อยากได้ค่ะ
เพราะว่าเรามีให้หนึ่งล้านบาทจริง

ถ้าข้างหน้าเป็นไฟ

เป็นสิ่งพยานอันตรายอะไรก็ตาม
แต่มีเงินสองล้านกองอยู่ตรงนั้น

แม้ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตามค่ะ
จะต้องหาเงินมารักษาลูกให้ได้ค่ะ
วันนี้เวทีตรงนี้เป็นของพี่แอร์แล้วค่ะ
ขอให้เงินหนึ่งล้านบาทแรกเป็นของพี่แอร์ค่ะ

ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแอร์นะครับ

น้องใหม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ล้านบาทต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดสิบเพลงครับคุณแอร์
เริ่มกันที่เพลงแรกก่อนเลยนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เป็นไงครับเพลงแรกนี้

คำว่าจบ

พี่แอร์พี่แอร์คงไม่ใช่นักร้อง

แค่หาเงินมากินมาดูแลลูก

แต่ว่าตั้งแต่พี่แอร์ตั้งใจว่าจะสมัครมา

ที่จริงบอกตรงว่าไม่ถนัดค่ะ

ถนัดตั้งแต่ทุกเพลงแหละที่มันจะเกิดขึ้น

เอาให้ได้ไปให้มันไกลที่สุด
ให้มันใกล้หนึ่งล้านบาทที่สุดนะครับ

ไม่มีสิทธิ์หยุดเพราะยังไม่มีเงินทุนสะสมอยู่

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เพลงนี้ตัวช่วยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

สาธุ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ

แต่เขาเคยเห็นคุณแอร์เคยเห็นแม่ตัวเองร้องเพลงบ้างไหมฮะ
เคยเห็นร้องกันเล่นที่บ้านค่ะ

แต่ว่าไม่เคยเห็นบนเวทีแบบนี้

วันนี้เนี่ยเขาจะได้เห็นคุณแม่ ร้องเพลงเป็นเรื่องเป็นราวจริงนะร้องให้ใหม่ฟังให้ทุกคนฟัง เพื่อตัวใหม่เองนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

ใช่ไหม
ก่อนเห็นเธอจากไปเป็นอย่างนั้น
เธอเย็นชาเธอห่างเหินจับมือเดินกับใครอยู่
พักหลังอยู่กับฉันเหมือนจำทน
ไปแอบคบกันนานหรือยัง
กินข้าวกี่ครั้ง

จะเลือกเขาแล้วใช่ไหม
เหมือนอยากไปใจร้อนรน
อดทนคุยเรื่องเราได้ไม่นาน
ขึ้นเสียงดัง ว่ารำคาญ
ก่อนหลุดคำนั้น ยืนยันว่าจะไป
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ
เยื่อใยบางบางฟาง
เส้นสุดท้าย
เมื่อเธอตั้งใจทำลาย
หนักเบาก็ขาดอยู่ดี